ทีนี้พาไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดพิศนุโลกกันหน่อยนะคะ
มีร้านสองร้านเขาเปิดร้านนมแล้วก็ร้านอาหารติดกันเลยค่ะ
สาเหตุที่เกิดการปะทะคารมกัน
เนื่องจากว่าอีกร้านหนึ่งเขาเอารังน้ำแข็งมาวางไว้
ปรากฏน้ำแข็งละลายแล้วน้ำเนี่ยไหลไปอีกฝั่งนึงค่ะ
อีกฝั่งหนึ่งเขาก็โกรธกลายเป็นประทะคารมตามคลิปนี้ค่ะ
แล้วพูดนะมึงไม่หยุดหรอ
และที่เมื่อกี้มึงพูดอะว่าพ่อมึงพ่อมึง
ไม่ได้พูดว่าพ่อ บอกว่าพ่อคุณชื่ออะไร

แต่มึงทุบร้านกู ผมทุบผมโมโหผมทุบโต๊ะผมยอมรับ แล้วมึงมีสิทธิ์อะไร มึงโมโห มึงสามารถทุบของคนอื่นหมดได้เหรอ แล้วมึงมีสิทธิ์อะไร ไม่แล้วคุณ
รับไหมว่าเขาด่ามาตลอดถ้าโอเคไม่ยอมรับไม่เป็นไรแต่ข้อเท็จจริงมันเป็นแบบนี้

พ่อคุณไม่ต้องพูดแล้วคุณชื่ออะไร

ผมอยากรู้ไง
ผมเรืออากาศเอกนัทศิษย์ โอเค
คุณผู้ชมสองร้านนะฮะที่เขาวิวาทะกันเนี่ยร้านหนึ่งชื่อว่าตีนมสดร้านที่สองชื่อว่าร้านมัทนานมสดนะฮะ
เรามีโอกาสลงพื้นที่ไปพูดคุยกับทั้งสองฝ่ายมาแล้วนะคะข้อมูลเป็นยังไงข้อเท็จจริงเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังค่ะ
ที่เขาระบุเลยนะมึงอะ น้ำเลยมาเขต กูหมดแล้ว มาทำความสะอาดด้วยน้องชายก็เลยตอบกลับไปบอกครับเดี๋ยวผมย้ายที่วางแล้วครับขอโทษด้วยนะครับที่ทำให้เดือดร้อนพี่ไม่ต้องกังวลนะครับเจ้าของร้านข้างๆค่ะตอบกลับมาบอกไม่กังวลอะไรทำน้ำเลอะฝั่งหมดแล้วเนี่ยนะคะน้องผมก็เลยตอบกลับไปบอกครับครับครับเดี๋ยวแก้ไขให้จากนั้นก็มีปัญหาคือตะโกนด่ากันไปมา
แล้วยังให้เด็กเสิร์ฟร้านตัวเองเนี่ยเดินมาเรียกลูกค้าถึงกลางร้านเราอันนี้เขาอ้างแบบนี้นะคะ คือ เขาเปิดร้านอาหารเหมือนกันร้านขายนมเหมือนกันค่ะตอนที่ให้เด็กเสิร์ฟเดินมาในร้านของตัวเองเนี่ยใช้วิธีล้อมหน้าล้อมหลังนะคะตอนนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ว่าอะไรข่มขู่เด็กเสิร์ฟด้วยสารพัดก่อกวนแล้วมีการทำลายท่อน้ำของอีกฝั่งหนึ่งตลอดเวลาแต่อีกฝั่งหนึ่งบอกว่าฟางเส้น

ยั่วให้เราโมโหเพื่อที่จะเราจะเข้าไปในจุดที่เป็นพื้นที่ของเขาแล้วก็ประมาณว่าเฮ้ยคุกคามนะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับคือใช้ชีวิตไม่ได้อะพี่ผมบอกตรงเลยผมใช้ชีวิตไม่ได้เลยผมต้องมองพื้นแบบอยู่เป็นความผิด
คุยเสียงดังหัวเราะเสียงดังข้ามครัวไปไม่ได้นะพี่นึกออกไหมมันก็แบบแบบมีอะไร reaction กลับมาตลอด เครียดเครียดครับคือตอนนี้ไม่ไปร้านเลย คุณแม่เครียดถึงขั้นไหน

แต่คือผมเคยใช้วิธีนี้มาแล้ว
คือไปคุยกันที่โรงพักสองรอบ
คือมีจะท้าเดี่ยวกันท้าชกกันอะไรอย่างนี้

กูไม่จบระวังไว้ครอบครัวมึงตระกูลมึงเนี่ยมัน
มันก็เลยไม่รู้ว่าผมจะไปพึ่งใคร

แล้วคุณสหรัฐบอกว่าคือก็ไม่กล้ามองหน้า

กลัวว่าเดี๋ยวเผอิญไปมองหน้ากลายเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ

เจ้าของร้านหน้าตีนมสดไปคุยกับอีกร้านหนึ่งค่ะ

ไปคุยกับคุณมัธนาทองบุญชูอายุสามสิบสามปี
เป็นเจ้าของร้านที่ปรากฏในคลิปท่านนี้แหละค่ะ
ยอมรับบอกว่าเธอไปต่อว่าแม่ของคู่กรณีจริง
เนื่องจากคู่กรณีเนี่ยก็ต่อว่าพ่อของเธอก่อนเหมือนกันนะฮะ
แล้ว เขาบอกว่าเขายังไม่เคยไปกระทืบท่อน้ำทิ้งของคู่กรณีที่ยื่นออกมาจากฟุตบาทนะ
แต่ยอมรับว่าคือร้านเขาอยู่ร้านที่สอง
ร้านคู่กรณีอยู่ร้านแรกเขาก็ต้องเดินผ่านไปผ่านมา
อาจจะไปโดนบ้างแต่ไม่เคยกระทืบท่อน้ำทิ้งนะคะ
เพราะที่ต้องเดินผ่านคือต้องเอาของไปเสิร์ฟให้กับลูกค้าค่ะ

จริงค่ะหนูด่าแม่เขาแต่เขาด่าพ่อหนู
หนูก็เลยด่าตอบอันนี้จริงค่ะ
คนที่คอมเมนต์ก็คือเพื่อนเขาทั้งนั้น
จะให้หนูแก้ทุกคอมเมนต์คงเป็นไปไม่ได้

ร้านเขาลูกค้าน้อยกว่าแต่หนูอิจฉาเขา
การขายของลูกค้าใครลูกค้ามันพี่
ไม่ได้ไม่ได้นั้นเลยแล้วก็หาว่าหนูกระทืบทืบพ่อร้านเขา
ทั้งที่ท่อร้านเขายื่นออกมาตรงฟุตบาท

เขาจะรู้ค่ะว่ามันเป็นเรื่องเหตุการณ์ยังไง อ่าก็ให้ฟังความทั้งสองด้านนะฮะ แต่บทสรุปเป็นยังไงไม่แน่ใจนะครับ ก็ขอให้จบได้ด้วยดีแล้วก็แล้วกันนะครับ ค่ะ ค่ะ